เรื่องความน่ารักของคู่นี้กันบ้างดีกว่านะจ๊ะ

ใบเฟิร์นพิมชนกและน้องนายนพัฒน์นะคะ

เขาจิ้นกันเคมีมันเข้ากันเหลือเกิน

จะแบบจิ้นกันนอกจอหรือเปล่า
อะไรยังไงนะคะแล้วยิ่งล่าสุดเนี่ย

น้องนายนพัฒน์เขาก็มีการฉลองอายุครบห้าสิบเอ็ดปี
คือเขาก็จัดงานกันแบบเล็กค่ะแต่อบอุ่นนะภายในครอบครัว
ซึ่งก็มีน้องนายเป็นแกนนำของเรื่องเลย
ก่อนจะมีเซอร์ไพรส์ชิ้นใหญ่ใหญ่กว่าของขวัญใดทั้งปวง
สาวใบเฟิร์นพิมชนกจ้าคู่จิ้นของหนุ่มนายนั่นแหละค่ะ
ตอนที่เขากำลังถ่ายละครตอนนี้กำลังถ่ายละครเป็นพระนางเรื่องเดียวกันอยู่นะจ๊ะ
สำหรับคู่นี้นะน้องใบเฟิร์นเขาก็ตั้งอกตั้งใจนะ
ไปเซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดแม่หมูถึงบ้านเลย
ไปกับเพื่อนแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวด้วย
ซึ่งดูจากอาการเจ้าของวันเกิดแล้วมีสะดุ้งอยู่เหมือนกัน
แต่เป็นการสะดุ้งเพราะความดีใจหนักมาก
ในคลิปเนี่ยเห็นเลยนะว่าแม่หมูดีใจมาก

อดเลยกลัวจะโดนเทียนจังเลยนะ

ละสายตาจากเค้กที่อยู่บนโต๊ะไม่ได้เลย

ก็จะโฟกัสที่ของกินเป็นหลักคือเค้กเยอะมากหลายก้อนมาก

แล้วก็ยังคงแอบเชียร์น้องนายและน้องใบเฟิร์นอยู่นะจ๊ะตอนนี้ทั้งคู่กำลัง

เป็นคู่จริงหรือเปล่าพี่แจ๊ค ค่ะต้องรอดูนะคะ
คู่น้องนายนะคะกับใบเฟิร์นนี่ต้องลุ้น